ก็จะมีภารกิจในการประชุมคอรมอลนอกสถานที่
อย่างเป็นทางการที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ

วันนี้ฮะลงพื้นที่พบปะประชาชนซะหน่อย

เป็นภารกิจลงพื้นที่ส่งท้ายปีเก่าแล้วเนาะ
ก็คือเช้าอยู่ที่พิศนุโลกใช่ไหมครับ
ส่วนช่วงบ่ายจะไปที่สุโขทัยค่ะ

กับคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ครับเชิญครับ ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะคะที่ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนอกสถานที่หนึ่งวันค่ะ
กรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีก็จะลงพื้นที่พบปะกับประชาชนเพื่อเยี่ยมเยียนและรับฟังปัญหานะคะโดยเช้าวันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีเองก็ได้เข้ากราบสักการะ
ด้วยนะคะว่าอยากให้ตัวเองเนี่ยอยู่บริหารประเทศต่อหรือว่าหยุดค่ะ
วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารหรือวัดใหญ่
คือจุดแรกที่พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ
เดินทางมาในการลงพื้นที่จังหวัดพิศนุโลกวันนี้นะคะ
เพื่อสักการะพระพุทธชินราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
เพื่อความเป็นสิริมงคลและกราบนามัศกาลพระศรีรัตนมุณี
ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสจังหวัดพิศนุโลก
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร
โดยพระศรีรัตนามุณีได้มอบเหรียญสมโพธิ
หลวงพ่อพุทธชินราชครบรอบ หกร้อยหกสิบ ปีให้กับ
นายกรัฐมนตรีและคณะด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะนายกรัฐมนตรียังร่วมกิจกรรมอารยสถาปัตย์

พิศนุโลกเมืองประวัติศาสตร์เมืองอารยสถาปัตย์
และเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล
นายกรัฐมนตรีกล่าวทักทายประชาชนผู้พิการและผู้สูงอายุ
ที่มารอต้อนรับอย่างเป็นกันเอง
ประชาชนบางส่วนก็ได้ชมนายกนะคะว่าตัวจริงหล่อมาก
นายกจึงตอบกลับว่าอย่าชมว่าหล่ออย่างเดียวให้ดูที่ผลงานด้วย
ขณะเดียวกันก็ชี้แจงเกี่ยวกับการแก้ปัญหาด้านต่าง
ตั้งแต่รัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศพร้อมถามกลับว่าทำขนาดนี้แล้ว
จะให้ตัวเองพอได้หรือยังฟังบรรยากาศบางช่วงบางตอนค่ะ
ระหว่างการเดินพูดคุยของนายกรัฐมนตรีนะคะปรากฏว่ามีชาวบ้านเข้ายื่นหนังสือ
และขอให้ช่วยเหลือทั้งเรื่องไม่มีไฟฟ้าและราคาข้าวที่ตกต่ำ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการ

อันนี้ต้องไปดูนะคือการลากสายฟ้าเนี่ยมันต้องดูมันต้อง

หาวิธีการ ไป รับไป
ข้าวราคาแพงเพราะว่าฉันเป็น
แล้ววันนี้ข้าวเท่าไหร่ที่เนี่ย ห้าพันค่ะสี่พันเผลอๆก็สี่ ข้าวอะไร

ขายได้เกวียนละ ห้าพัน
มันต้องไปดูว่าเพราะอะไรข้าว
คุณภาพขาข้าวความชื้น
แล้วก็ประกันราคาไว้เท่าไหร่

เอาเข้าไปจำนำยุ้งฉางเปล่า จำนำค่ะ

ตอนนั้นก็ได้เงินมาอยู่แล้ว ก็ทำไมไม่ทำน้ำแล้ว ก็ขายเลยค่ะท่าน เพราะไม่มีที่เก็บ ไม่ใช่เขามีวิธีการอยู่เนี่ยไม่รู้เรื่องเกษ
อยู่ไหน นี่รับไป บอกขายข้าว

จากนั้นนะคะนายกรัฐมนตรีตรวจเยี่ยมชุมชนต้นแบบในการขับเคลื่อนพัฒนาเศรษฐกิจในพื้นที่
จากการสนับสนุนโดยบริษัทประชารัฐรักสามัคคีพิศนุโลก
วิสาหกิจเพื่อสังคมจำกัดบ้านวังส้มซ่า
โดยได้ซื้อสุนัขพันธ์บางแก้ว สาม ตัวในราคา สองหมื่นห้าพัน บาท
เพื่อเป็นขวัญถุงกับชาวบ้านที่เพาะพันธุ์นะคะ
พร้อมกับยืนยันค่ะว่ารัฐบาลจะเดินหน้าแก้ปัญหาทุกๆด้านให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
หลังจากเดินทางไปที่บ้านวังส้มซ่าแล้วนะคะนายกรัฐมนตรีก็เดินทางมายังหอประชุม
มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามแห่งนี้นะคะเพื่อพบปะพูดคุยกับประชาชนกว่า หนึ่งพัน คนที่มารอต้อนรับค่ะ
และช่วงบ่ายนะคะนายกรัฐมนตรีก็จะลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัยค่ะไปพบกับผู้นำท้องถิ่นนะคะ
เพื่อรับฟังปัญหารวมไปถึงข้อเสนอแนะต่างๆซึ่งหนึ่งในผู้นำท้องถิ่นที่จะเข้าพบนายกรัฐมนตรี
นั่นก็คือนายสมศักดิ์เทพสุธินแก่นำกลุ่มมัชชิมาธิปไตยค่ะ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ขอบคุณ ค่ะอืมครับนายกก็บอกว่าหายไข้หวัดแล้วนะฮะแล้วก็ถามประชาชนชาวพิษณุโลกว่า อืม